จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีแหละนะคะสำหรับอาการป่วยของพี่โรเบิร์ตสายควัน
หลังจากที่พวกเราทราบข่าวนะคะว่าพี่โรเบิร์ตเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งปอด
หลายหลายคนก็ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือนะคะโดยเฉพาะพี่มดดำและพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ
ซึ่งพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยเขาเผยผ่านไลฟ์เฟซบุ๊คให้ได้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่ได้มีการพูดคุยกับพี่มดดำคชาภาและพี่หนุ่มกัญชัย
เพื่อปรึกษาเรื่องการดูแลพี่โรเบิร์ตสายควันจึงได้รู้จักกับทีมงานของแม่มดกัญชา
ของดรแก้มหอมที่เชี่ยวชาญเรื่องการฟื้นฟูร่างกายโดยทาง
แก้มหอมได้ประเมินสุขภาพของพี่โรเบิร์ตแล้วแล้วก็ได้ให้ความมั่นใจว่ามีโอกาสจะกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอน ส่วนอาการของพี่โรเบิร์ตตอนนี้พี่บอลบอกว่าดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะพูดคุยทุกวันก่อนจะมาไลฟ์เนี่ย
ก็ยังวีดีโอคอลคุยกันหน้าตาสดใสและจิตใจเข้มแข็ง
พร้อมสู้มากเลยล่ะค่ะ
เราได้เจอกับแม่มดกัญชานะครับได้พูดคุยขอบคุณท่านดรแก้มหอมด้วย
ขอบคุณลุงเล็กขอบคุณทีมงานขอบคุณบอสทุกท่านนะครับ
ที่ส่งทีมนะครับ แล้วตอนนี้เราได้รู้แล้วว่าพี่โรเบิร์ต
อีกไม่กี่เดือนครับถ้าทำตามที่ ทีมงานของดร.
พี่ดรแก้มหอมบอกลุงเล็กบอกพี่โรเบิร์ตกลับมาเหมือนเดิมครับ
นี่คือข่าวดีที่เรารู้สึกดีใจมากที่เรามีกำลังใจ
เราเห็นแสงสว่างนะครับที่ทำให้พี่โรเบิร์ต ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เพราะตอนนี้เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับและกำลังใจดีมาก
ล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อคืนนะคะพี่บอลเชิญยิ้มพร้อมภรรยาโรเบิร์ต
ไลฟ์สดชี้แจงกรณีงดเยี่ยมเพราะอยากให้พี่โรเบิร์ตพักผ่อนให้เต็มที่
หากมีคนเข้ามาเยี่ยมบ่อยก็จะต้องถอดสายน้ำเกลือออกบ่อย
จะทำให้ได้รับออกซิเจนไม่เพียงพออาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย
ทำให้ร่างกายซุดและตอนนี้ก็เสี่ยงติดเชื้อในกระแสเลือด
เพราะร่างกายอ่อนแอพี่โรเบิร์ตก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ

ช่วงนี้ที่ต้องออกมาขออนุญาตงดเยี่ยมสักระยะหนึ่งก็เนื่องจาก
เราต้องให้โอกาสกับทีมแพทย์พยาบาลเขาได้ทำงานกันอย่างเต็มที่
ผมก็อยากจะหายได้กลับมาเจอกับทุกท่านเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกันเข้าใจกันอย่าโกรธเบิร์นนะครับ
เดี๋ยวเบิร์ดหายแล้วเบิร์ดจะแจ้งให้ทราบแล้วค่อยมาเจอกันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ อ่าก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าคนป่วยเนี่ย
ต้องการกำลังใจและต้องการการพักผ่อนเพราะฉะนั้นถ้าไปเยี่ยมเนี่ย
ก็ขอให้แจ้งก่อนแล้วกันนะก็เป็นกำลังใจกับพี่โรเบิร์ตต่อไป